ยังไม่เข้าข่าวการเมืองนะยังยัง

แต่ออกไปออกไปเนี่ยหมายถึงว่าเจ้าอาวาสวัดเนี่ย
โอ้โหบริหารวัดไม่โปร่งใสเลย
ชาวบ้านก็เลยรวมตัวกันออกไปออกไปเลยนะฮะ

หลังจากเข้ารับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหนองกระดี่นอกนะครับ
โดยชาวบ้านบอกขอให้หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบความโปร่งใสหน่อย
ไปดูอารมณ์ที่ชาวบ้านเขามีอารมณ์เดือดหน่อยนะฮะ โอ้โหนี่ละอารมณ์เดือดของชาวบ้านนะไม่เอาแล้วเจ้าอาวาส
รูปนี้นะฮะชาวบ้านหมู่สามบ้านหน
กระดี่นอกที่ตำบลหนองยายดาอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีไปรวมตัวกันที่วัดหนองกระดี่นอกนะครับเพื่อขับไล่พระมหาสุนทรเจ้าคณะอำเภอทับทันนะครับแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดสารวนารามนะครับ

เคยได้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดหนองกระดี่นอกแห่งนี้ภายหลังจากที่พระครู
โดยรักษาการแทนเจ้าวาดก็คือพระมหาสุนทร
อยู่ได้ไม่กี่เดือนนะจู่เมื่อวานี้ช่วงบ่าย
กลับมาอ้างว่าได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสตัวจริงแล้ว
ชาวบ้านไม่พอใจรวมตัวกันคัดค้านนะฮะ
โดยชาวบ้านรวมตัวกันตะโกนต่อว่าพระมหาสุนทรอยู่หลายชั่วโมงเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบบนี้อยู่หลายชั่วโมงนะครับ
ทีนี้พระมหาสุนทรแล้วก็ผู้ติดตามพระก็เห็นท่าไม่ดีแล้ว
ก็เลยเดินออกจากกุฏิพร้อมบอกสั้นบอกว่า
ที่มาเป็นเจ้าอาวาสวัดที่เนี่ยเพราะเจ้าคณะจังหวัดท่านสั่งมา
จากนั้นก็ขึ้นรถยนต์ออกจากวัดไปนะครับ
ชาวบ้านตอนนี้เปลี่ยนอารมณ์จากโมโหเป็นเฮแล้วคุณ
เฮฮะที่พระมหาสุนทรออกไปจากวัดได้นะครับ
นี่ฮะท่านก็ออกไปเงียบแบบนี้ชาวบ้านก็เฮใส่นะครับ
ทีนี้ต้องสอบถามทางผู้ใหญ่บ้านหมู่สามนะครับ
ผู้ใหญ่เอกพฤษพลพัฒน์ผู้ใหญ่บอกว่า
การที่พระมหาสุนทรอ้างว่าได้รับแต่งตั้ง

แม้แต่พระในวัดเองก็ยังไม่รู้นะฮะ
มารู้อีกทีก็กลายเป็นท่านเจ้าอาวาสแล้วนะฮะ
ถ้ารู้ก่อนหน้านั้นนะชาวบ้านจะคัดค้านตั้งแต่นั้นแล้วนะครับ
อยากให้ตรวจสอบผู้หญิงคนหนึ่งชื่อโบ
ชาวบ้านบอกแบบนี้ที่เข้ามาอยู่ในวัด
ทำหน้าที่เป็นผู้เก็บเงินและบริหารเงินภายในวัดทั้งหมดนะฮะ

เคยเป็นรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดหนองกระดี่แห่งนี้นะครับ

เข้ามาตรวจเข้ามาดูเรื่องของการเงินการทองในวัดหน่อย

และการวางระบบจัดการให้ถูกต้องโปร่งใสฮะ
มาเรื่องเจ้าแต่งตั้งเจ้า อาวาสจากวัดหนองจอก

ผมมาถามก่อนก่อนเจ้าชาวบ้านจะมานะ
ครับผม ผมถามว่าเจ้าคณะอำเภอ
เป็นรักษาการแทนนะลาออกหรือยัง

ตอนนี้เจ้าคณะอำเภอตอบมาเลยว่าผมเป็นเจ้าวาดแล้ว

เขาไม่รู้ว่าก็ปุ๊บปั๊บมาเป็นเลยมันไม่ใช่นะครับ
โดยที่ชาวบ้านไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเลย ไม่เคยเลยเออไม่รู้เรื่องแต่ทั้งพระ
ไม่รู้เลยพระที่วัดอะ จู่ๆแบบมามาบอก
มาอ้างกับเราเป็นเจ้าวาด อืม
เบื้องต้นหลังเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะ
คือมีรายงานนะครับว่าพระมหาสุนทรยอมถอยแล้วนะ
ไม่เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองกระดี่นอกแห่งนี้นะครับ
โดยจะมีการแต่งตั้งพระลูกวัดนะฮะ
เป็นรักษาการแทนไปก่อนครับ
ทีนี้ประเด็นที่มีคนพูดกันว่าเรื่องหญิงสาวคนหนึ่ง
ไปทำการจัดการเรื่องเงินในวัดเนี่ย
ปรากฏว่าจริงแล้วเป็นลูกบุญธรรมของเจ้าวาดวัดองค์ก่อนนะคะ

ก็เลยให้ทำหน้าที่จัดการเรื่องเงินมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว
พอพระมหาสุนทรมารักษาการก็ยังให้ผู้หญิงคนดังกล่าว
ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของเจ้าวาดวัดองค์กรได้จัดการต่อนั่นเองค่ะ ครับ